ดูข่าวนี้ครับคนที่ไปเจอเห็นเหตุการณ์นี้แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าเป็นพฤติกรรมของพระสงฆ์รูปหนึ่งนะฮะท่านไปนั่งฉันอาหารอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเวลานี้ครับ
เนี่ยฮะ นั่งตั้งแต่บ่าย มีอาหารกินด้วย กินอาหารเสร็จ พอกินเสร็จ ถอด

โยน กล่องข้าวทิ้งด้วย นั่งกดมือถือเฉยเลยแจ้งตำรวจ

ค่ะ

มานั่งอยู่บริเวณโต๊ะขายของของชาวบ้าน
ตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ชาวบ้านก็มองว่าถ้าเป็นพระก็อาจจะไม่เหมาะสมไหม

อีกทั้งพระรูปนี้ก็เข้าไปซื้ออาหารในร้านสะดวกซื้อ
พอไปถามท่านก็ตอบบอกว่า
ฉันได้อัตมาอาภาษณ์ต้องกินยา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับลงพื้นที่ไปจุดที่
พบเจอกับพระรูปนี้นะฮะ
สอบถามนายพงศกร วุฒิธโรไทย
อายุสามสิบหกปีเขาเป็นคนถ่ายคลิป
แล้วก็เล่าพฤติกรรมให้ฟังนะครับ

เพราะว่ามันจะถึงเวลาเคอร์ฟิลล์แล้วกังวลเรื่องโควิดสิบเก้าด้วย
แต่ก็ไม่มีใครทำอะไรได้ก็เลยแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วพาท่านไปที่วัดยานวา
เพราะท่านอ้างว่าอยู่ที่วัดนี้

พูดจาวกไปวนมาไม่

ก็เรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวก็จะ

ซึ่งพระท่านนี้ชื่อว่าพระกิจ
รูปนี้ชื่อพระกิจนะครับ ก็พิจารณาตัวเองด้วยการออกจากวัด
ไปจากนั้นก็ไม่มีใครทราบอีกเลยว่าพระกิจไปจำวัดที่ไหน